อดีตพนักงาน ธนาคารค่ะได้กลับไปใช้ชีวิตในบ้านเกิดนะคะที่จังหวัดราชบุรีค่ะโดยน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดตรังค่ะเป็นการเปิดตลาดนัดหนูน้อยตลาดนัดหนูน้อยนี่เขาเป็นตลาดที่เปิดครับ
ค่ะ ซึ่งนอกจากจะส่งเสริมในเรื่องของการเรียนแล้วนะคะ ยังต้องการให้นักเรียนมีความรู้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตนะคะ โดยเน้นเรื่องของการเกษตรนั่นเอง เช่นการปลูกผักชนิดต่างๆ ครับ
แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการค้าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเด็กนะคะ
และถือว่าเป็นกิจกรรมเสริมยามว่างนอกเวลาเรียนค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะชาวบ้านในหมู่บ้านเขาหลักหมู่ที่เจ็ดนะคะ
ซึ่งอยู่พื้นที่เดียวกันนี่แหละค่ะยังได้น้อมนำคำสอน
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติจนประสบความสำเร็จนะคะ
สามารถพัฒนาเป็นหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงจนได้รับรางวัล
บ้านเรือนน่าอยู่หมู่บ้านสะอาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ภายในบริเวณที่ว่างนะคะรอบบ้านของทุกหลังเลยค่ะ
จะมีการปลูกพืชผักสวนครัวทุกชนิดรวมทั้งปลูกไม้ดอก
ไม้ประดับอย่างสวยงาม นอกจากนี้มีการเลี้ยงสัตว์เพิ่มเติมด้วยนะคะ
เป็ดไก่แพะสุกรวัวรวมทั้งผลไม้นานาชนิด

และหากมีเหลือเก็บไว้ขาย
เป็นอาชีพเสริมจากการทำสวนยางพารา
อีกทั้งภายในหมู่บ้านมีตลาดนัดด้วยนะคะ

ซึ่งจะมีการนำสินค้าภายนอกทุกชนิดมาจำหน่ายเพิ่มเติมนะคะ

ทำให้ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็มีการจัดทำบัญชีครัวเรือนด้วยค่ะ เพื่อควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างประหยัดที่เหลือก็เก็บไว้อดออมค่ะ โอ้โหเป็น
สวนเกษตรแบบพอเพียงสวนเกษตรแบบผสมผสาน
แต่คุณดูผลผลิตจากสวนเกษตรแห่งนี้เนี่ยโอ้โหมีทุกอย่างครบจริงนะครับ
แล้วก็เขาเปลี่ยนพฤติกรรมปรับแนวคิดสู่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับอำเภอเชียงใหม่นะครับ

ที่ราชบุรีนะคะเป็นอีกหนึ่งจุดค่ะก็คือนางปองการเนธน้อยอายุสี่สิบหกปี
ชาวบ้านหมู่ที่ สิบสอง ตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งเป็นอดีตพนักงานธนาคาร
กำลังดูแลรถต้นข้าวเลยนะคะที่ปลูกเอาไว้ในวงบ่อซีเมน
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าครอบครัวนี้มีอาชีพทำนาปลูกข้าวไว้กินเอง
ส่วนเธอไปอยู่กรุงเทพมหานครตั้งแต่สามขวบแล้วนะ
แต่พอเรียนจบก็เป็นพนักงานธนาคารแต่ว่าชีวิตในเมืองค่าใช้จ่ายสูงค่ะ
ตัดสินใจกลับมาทำเกษตรผสมผสานตามแนวทางเศรษฐกิจขออภัยนะคะ
เกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะอีกทั้งก็ปลูกพืชผักสวนครัวเสริมไปด้วย
ทดลองปลูกพันธุ์ข้าวหอมมะลิจังหวัดบุรีรัมย์โดยปลูกในบ่อซีเมนต์แบบนี้ก่อนนะคะ
บ่อซึ่งข้าวที่ปลูกสามารถให้ผลผลิตต่อบ่อประมาณหนึ่งกิโลกรัม
ก็คือไม่ได้ปลูกเป็นไร่เพราะว่าอาจจะหนักเกินไปนะคะ
ปลูกในบ่อซีเมนก่อนนะคะสำหรับการปลูกข้าวในวงบ่อซีเมน
ง่ายต่อการดูแลมากกว่าปลูกในนาค่ะและ
สามารถกำจัดวัชพืชได้ง่ายกว่าไม่ต้องใช้สารเคมี
ทำให้ได้ข้าวที่ปลอดสารพิษด้วยแล้วก็มีคุณภาพนะคะ

โดยทำให้ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้อีกด้วยค่ะ

ปลูกไว้กินก่อนนะคะตามหลักนะคะ
ใช้ในครัวเรือนถ้าเหลือถึงเอาไปขาย
รวมทั้งไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนบ้าน